ต่อกันที่สำนักศักยันต์ที่อ่างทอง
ที่นี่เขามีการจัดพิธีแบบศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังเลยนะคะกับการ
ครอบเสียนครูเสริมสิริมงคล

และบางคนก็มีอาการแปลกประหลาดคล้ายกับองค์ลงค่ะ
โอม
นี่แหละค่ะเห็นไหมโอ้โหคุณดูนี่บรรยากาศเป็นอย่างที่เห็นเลยมีคนของขึ้นหรือเรียกกันแบบง่ายๆอีกอย่างนึงว่าองค์ลงเนี่ยนะ เพียบเลยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในสำนักสักยันต์อาจารย์สันคงเวท อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองซึ่งอาจารย์เนี่ยจัดพิธีไหว้ครูครอบเศียรครูค่ะ ครับ ไปวันที่สองเมษายนที่
ขลังด้วยมนต์และพลังเวทและเป็นสิริมงคลกับผู้ที่มาร่วมพิธีนะทั้งชาวบ้านทั่วไปลูกศิษย์ลูกหาเดินทางมาร่วมพิธีกันต่อเนื่องเนืองแน่นเลยซึ่งระหว่างทำพิธีอยู่นั้นก็มีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยของขึ้นองค์ลงต้องช่วยกันจับเอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายกับผู้อื่นกับคนที่มาร่วมงานคุณดู

ขัดหม้อดำอะ เพราะไอ้ไอ้ตรงที่ขัดอะมันแข็งแล้วมันบาดตัวได้เลยนะ
ก็เลยสร้างความทึ่งตกตะลึงงึงงันกับลูกศิษย์ลูกหาทุกคนที่มาร่วมพิธี
แต่บางคนก็มีอาการของขึ้นนี่รุนแรงเหมือนกันนะ
เห็นไหมต้องมีหลายคนมาช่วยจับเอาไว้นะคะ
ก่อนที่อาการสงบลงอาจจะต้องไปนั่งแบบสงบจิตสงบใจกันสักนิดนึง
แต่ทั้งหมดที่ดูนะทุกพิธีกรรมต่างเนี่ยเป็นเรื่องความเชื่อนะ
ใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ